เลี้ยงมาสองปีจนตัวมันโต
ไปหลอกคุณผู้ชมอีกแล้ว
แบบนี้จริงคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่เชื่อดิฉันใช่ไหม

เห็นไหมล่ะลายเขาก็สวย
คุณผู้ชมบางท่านปิดตาแทบไม่ทันเลย

แบบหยีแล้วดวงตามัน จ๋า พี่ เขารัก
คนก็รัก เหรอ อย่างนี้เหรอ?
คือเขาบอกว่าลายสวยก็สวยค่ะ

ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเท่านั้นเองคุณผู้ชม

แล้วตาก็ดูสีเหลืองสักขนาดนั้น
มีหางสองแฉกด้วย ใช่

มากับโชคมากับดวงด้วยนะจ๊ะ

บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าทับหนึ่งค่ะ
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลคำตะโนด
ที่อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรี
ยิ่งซูมไปก็ยิ่งขนลุกขนพองนะคะ
เนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณธีรเชษ

กับคุณนพวัลสืบราชอายุ สามสิบห้า ปี
ทั้งคู่เนี่ยคุณธีรเชษกับคุณนพวัลเนี่ยนะ
เป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยู

ผมกับภรรยาผมเนี่ยนะเป็นคนกลัวตุ๊กแกมาก
เอ้าพี่เดี๋ยวนะกลัวตุ๊กแกมากแล้วไง
ทำไมเลี้ยงมาตั้งแต่มันตัวเล็กเลี้ยงมาสองปีล่ะ
บอกว่าอ๋อคือเจอตัวนี้ตั้งแต่ตัวเล็ก

อยู่ในบ้านเขาก็ดูเรียบร้อยดูน่ารัก
ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะเอายังไงดีปล่อยไว้ละกันแล้วพอสังเกตเนี่ยนะ เอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะหางมันมีสองแฉกหรือเปล่า ก็เลยมันเชื่องมันมันก็ไม่ได้กลัวคนครับ
เลยคิดว่าน่าจะมาให้โชค
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม
เจ้าของเขาถูกรางวัลมาแล้วหลายครั้งนะคะ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าไหนถูกรางวัลมาหลายครั้งแล้ว

ครับ ปกติเรากลัวไหมตุ๊กแก แค่เห็นนี่ก็กลัวแล้วตุ๊กแก กลัวมากพี่ ใช่ ตีตายหมดเลย

แต่คิดว่าให้โชคแล้วจะเลี้ยงไว้อย่างนี้ตลอดไหม ก็ น่าจะ

ก็ถูกมาเรื่อยจะถูกมากน้อยอะไร

ข่าวแบบนี้นะเขาก็ไปส่องหาบ้านเลขที่บ้างไปส่องอา
ของมันบ้างอายุมันเท่าไหร่นะเขาเลี้ยงมาสองปีแล้วใช่ไหมเออเขาบอก
แบบนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีเหมือนเจ้าของหรือเปล่า

ข่าวเนี่ยนะคือเหมือนกับเขาก็นิ่งอะ

ได้ถ่ายง่ายเลยค่ะคุณ โอ้โห
แต่หางมันแปลกจริงนะไม่เคยเห็นหางแบบนี้
เอาข่าวแปลกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ